นี้กันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องของช้างป่าที่มาทำร้ายจิตอาสาเฝ้าระวัง
แล้วเขาจะไปผลักดันมันออกนอกพื้นที่เนื่องจากว่ามันมากินพืชสวนพืชไร่
ของชาวบ้านเนี่ยนะคะแล้วก็โดนเจ้าละมุดเนี่ยค่ะทำร้ายบาดเจ็บสาหัส
ก็มีรายงานบอกมันยังวนเวียนอยู่ในพื้นที่อยู่ค่ะชาวบ้านก็ไม่สบายใจค่ะ
นี่ค่ะมันยังอยู่คุณผู้ชมค่ะ
นี่คือคลิปเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นเจ้าละมุดตัวนี้ค่ะ
ออกหากินในพื้นที่บ้านทุ่งแฝกหมู่สามและหมู่ห้า
ที่ตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
นะคะก็เลยแจ้งประสานอบตทุ่งโพกำนันทุ่งโพ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยหมู่ห้าช่วยกันกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลาน
ผลักดันออกจากพื้นที่แต่ว่าก็เกิดเหตุทำร้ายจิตอาสา
จนบาดเจ็บสาหัสนี่แหละค่ะให้คุณผู้ชมไปดูนาทีที่เขาช่วยกัน
พาคุณปวิทย์มีเช่านะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่เป็นจิตอาสา
แล้วถูกเจ้าละมุดทำร้ายเอางวงกดทับที่หัวไหล่ซ้ายอย่างแรง
ไหล่หลุดนะคะซี่โครงซ้ายหักสองซี่
คุณปวิทย์เนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนาดี
และรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลกบินบุรีค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
กลุ่มจิตอาสากับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทัพลานแปด แปดนายเนี่ย
กำลังผลักดันเจ้าละมุดช้างป่าออกจากพื้นที่นะคะ
แต่ว่ามันซุ่มอยู่เจ้าละมุดเนี่ยซุ่มอยู่แล้ววิ่งเข้าใส่
ทุกคนก็เลยต้องพากันวิ่งหนีแต่ว่าคุณประวิทย์เนี่ยเกิดล้มลง
ก็เลยเป็นจังหวะให้เจ้าละมุดมาทำร้ายค่ะ
อาการของคุณประวิทย์ในตอนนี้นะคะก็ดีขึ้นแล้ว
แต่ว่ายังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
คุณหมอยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดจนกว่าจะพ้นขีดอันตรายค่ะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเจ้าละมุดพุ่งมาใส่ตัว
ก็เลยล้มลงแล้วมันก็เอาขาข้างหนึ่งเหยียบไว้
เอางวงดันกระแทกใส่หลายครั้งเขาก็เลยต้องตะโกนเสียงดัง
ละมุดก็เลยถอยออกไปนี่แหละค่ะ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมันโหมันเข้ามาใกล้บ้านมากอะนะคะ
นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่ชาวบ้านถูกช้างป่าทำร้ายนะคะ
ก็ไม่สบายใจอยากจะให้ช่วยผลักดันช้างออกจากพื้นที่โดยด่วน
เพราะว่ากลัวจะเกิดเหตุรุนแรงมากกว่านี้ค่ะ